นัดที่สิบห้าของฤดูกาลนะครับก็ส่งท้ายในช่วงเล็กแรก
เมืองทองครับที่ไม่ชนะมาสี่เกมเจอกับสุพรรณบุรีครับ
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาช้างศึกยุทธหัตถีนะครับ
และจังหวะนี้ครับนาทีสิบสี่ดาเลครับ
จ่ายให้กับซาดอมีซาเยฟยิงเสียบเสาแรกให้เมืองทอง
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ จากนั้นนาทียี่สิบเจ็ด
วัฒนากรสวัสดิ์ละครครับเปิดเข้ากลางแล้วก็เป็นแดเลครับ
วิ่งมาดีดลูกส้นเสียบเสาไกลเมืองทองหนีเป็นสองศูนย์
แล้วก็นาทีสามสิบแปดครับวงศกรชัยกุลเทวินนะครับ
เปิดเข้าไปให้ซาดอร์มงเล่นทางหนีมือประตูครับ
ไหลเป็นสามต่อศูนย์นาทีสี่สิบปานเดชาเงินประเสริฐครับ
แล้วก็ให้ใบแดงไล่ออกจากสนามครับสุพรรณมาเหลือสิบคน
แต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยดูเมืองทองจะผ่อนเกมลงไปนะครับ
และสุดท้ายเนี่ยสุพรรณมาได้ประตูครับนาทีแปดสิบสองจากแพทริกไรเชล
แต่ก็ไล่ไม่ทันครับจบเกมเป็นเมืองทองชนะสามต่อหนึ่งครับ
ก็กลับมาคว้าชัยครั้งแรกในรอบห้านัดนะครับ
กิเลนพยองมียี่สิบเอ็ดคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับแปด
ส่วนสุพรรณมีสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับสิบสองครับ

จากจังหวะที่อนุชิตเงินบุคคลเนี่ยเปิดฟรีคลิกให้สับ
สิริศักดิ์ฟูฟุ้งนะครับหม่งเข้าไป
แล้วก็ทดเจ็บทั้งสองทีมมาเหลือสิบคนด้วยครับ
เมื่อผู้เล่นแจกใบแดงไล่ทั้งสุวัสดิ์จันบุญภาแล้วก็โมเดลทอมเบีย
ก็จบเกมครับระยองคว้าชัยเป็นนัดที่สามครับ
มีเพิ่มเป็นสิบคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับสิบห้า
ส่วนแบงคอกเนี่ยแพ้สองนัดติดต่อครับผลอีกสองคู่
ตราดแพ้ให้กับสมุทรประการซิตี้ไปศูนย์ต่อ
แล้วก็นครราชศรีมาเอาชนะโปรลิสเทโรไป สี่ต่อศูนย์ เลยครับ
ไปดูฟุตซอลไทยลีกกันหน่อยครับนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลที่สนามบางกอกอารีนา
ธรรมศาสตร์สเตเลียนนะครับเอาชนะสิงห์สมุทรสาครนะครับ
อย่างดุเดือดเลยนะครับเก้าประตูต่อเจ็ดนะครับ
แล้วก็รัชนาวีนะครับเอาชนะเกษมบัณฑิตไปสองต่อหนึ่ง
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามสองต่อ
แล้วก็บางกอกซิตี้เอาชนะรัชพัฒน์เพชรบุรีไปสองต่อ
โปรแกรมวันนี้ล่าสุดฝ่ายจัดประกาศนะครับว่า
ให้งดผู้ชมเข้าสนามตั้งแต่วันนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลังจากเกิดการติดเชื้อมากกว่าห้าร้อยรายที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
แต่ว่าแข่งขันยังคงเหมือนเดิมนะครับตอนเที่ยงแบงคอกเจอกับชนบุรี
ซึ่งชมบุรีถ้าเกิดชนะจะคว้าแชมป์ทันที
ก็ถ่ายทอดทางเฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ยูทูปไทยรัฐ
ถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ยูทูปไทยรัฐ
มีบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วก็หกโมงเย็นนะครับ